ตรวจสอบสิทธิ์การเลือกตั้งอุ้ยอีกแค่สิบกว่าวันเองนะ
ใช่คุณดูหรือยังว่าคุณลำดับที่เท่าไหร่อยู่เขตไหนอะไรยังไง
ตื่นเต้นนะเนี่ยจะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะฮะ
แล้วก็เย็นนี้อย่าลืมนะติดตามดีเบตด้วยนะครับ

เขาแจ้งมาบอกว่าย้ำทุกคนนะครับคุณผู้ชมพี่น้ำแข็งด้วยนะ
อย่าลืมตรวจสอบสิทธิ์การเลือกตั้งของตัวเองเพราะอะไร
คุณผู้ชมท่านนี้บอกว่าเป็นคนอำเภอวารินชำราบที่อุบลราชธานี
แต่เอกสารส่งมาที่บ้านอ้าวทำไมจู่โดนย้ายเขต

เมื่อกี้เป็นเคสที่บอกว่าอยู่อำเภอวารินชำราบอุบล

ทั้งที่ไม่เคยโอนย้ายชื่อโอนย้ายอำเภอใช่ไหมครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งดูหน้าจอครับคุณผู้ชม
คนที่ร้องทุกข์ส่งมาที่รายการไทยรัฐของเราเนี่ย

เขาบอกว่าเขาลงทะเบียนเลือกตั้งนอกเขต

แต่เกิดอุบัติเหตุทำให้ไม่สามารถเดินทางไปเลือกตั้งนอกเขต

เพราะคุณหมอสั่งห้ามเดินทาง
จึงพยายามติดต่อไปที่เขต
ซึ่งเธอมีชื่ออยู่ตามทะเบียนบ้าน
แล้วจะขอกลับไปเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมแทน

หมอสั่งห้ามเกิดอุบัติเหตุ
พยายามโทรไปทุกเบอร์ที่ทำได้
ทั้งกรกต เขตคลองศาลกรมการปกครอง

คุณไม่สามารถไปเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมได้นะ
นู่นคุณต้องรอไปเลือกตั้งคราวหน้าเลย
อุ๊ยแล้วอีกกี่ปีก็ไม่รู้
คำตอบตอบมาแบบนี้เธอก็เลยถามว่า

มันไม่มีแนวทางอื่นรองรับกับสถานการณ์แบบนี้เลยเหรอ

เธอเลือกจะลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าเจ็ดพฤษภาคม

มันไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เจ็ดพฤษภาได้ไง
ก็จะขอไปเลือกวันที่สิบสี่เหมือนเดิมไม่ได้หรือไงล่ะ

ยืนยันว่าป่วยจริงเดินทางไปเลือกตั้งไม่ได้

ดิฉันรอคอยที่จะเลือกตั้งมา แปด ปี
ผลสุดท้ายกรกตบอกว่าไม่สามารถเลือกตั้งได้
เพราะชื่อไม่ได้มีระบุในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
แบบนี้ใช่จริงเหรอเนี่ย
เสียใจจริงกับระบบไทยแลนด์
นี่ครับประโยคนี้ฮะ

เพราะว่าเผื่อบางคนเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้นะฮะ

ที่การกรกตบอกว่าที่ร้องเรียนมาในเพจของไทยรัฐเนี่ย

แต่กฎหมายระบุว่าจะต้องลงคะแนนในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเท่านั้น
ยกเว้นกรณีคนที่เกิดเหตุเฉพาะพื้นที่อย่างเช่นซูดาน

แล้วก็อาจจะทำให้การเลือกตั้งนั้นเป็นไปได้ยากแต่กรณี คนที่
ซึ่งไม่ใช่เหตุที่เกิดจากตัวคน
ก็ต้องดูว่าเขาจะลงคะแนนในวันที่ สิบสี่ ได้หรือไม่
ซึ่งกรกตจะพิจารณาในวันพรุ่งนี้
ฟังเพิ่มเติมครับ สิบสี่ ได้หรือไม่ ที่เป็น ที่ว่าอยู่ในเพจไทยรัฐเนี่ย ก็จะเป็นเหตุทั่วไปคือไม่สามารถจะด้วยเหตุอะไรเนี่ยกฎหมายบอกว่าต้องลงคะแนนในวันที่
เจ็ด เท่านั้น แต่กรณีคนที่เกิดเหตุเฉพาะพื้นที่อย่างซูดานเนี่ยเขามีเหตุเฉพาะพื้นที่ไม่ใช่เหตุที่เกิดจากตัวคนเนี่ยก็ต้องดูว่าเขาจะลงคะแนนในวันที่ สิบสี่ ได้หรือไม่ ซึ่งกกตจะพิจารณาในวันพรุ่งนี้ครับ ดังนั้นถ้าฟังจากที่ทางด้านเลขาธิการกกตบอกคือ
ถ้าหากเราลงทะเบียนเลือกตั้งวันไหนก็ต้องไปใช้สิทธิ์ในวันนั้น

เช่นสถานการณ์ซูดาน
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้กรกตจะมีการพิจารณา
เดี๋ยวคงต้องรอติดตามว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าเขาไม่อยากเสียสิทธิ์

อยากจะไปใช้สิทธิ์เพราะหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงมีค่านะครับ
ใช่ค่ะแล้วเลือกได้หรือยังคะคุณผู้ชม
เลือกไว้ในใจหรือยังว่าจะพักไหนกันแน่

ถ้ามีอยู่ในใจเนี่ยคือดิฉันจะบอกว่า

เผื่อจะเป็นทางเลือกแล้วถ้าเกิดว่าชอบนะ

วันอาทิตย์นี้เลยพระควโตค่ะ
สำหรับ สามสิบ เมษายนนี้อย่าลืมมา
ภควโตณวัดใหม่นาบุญกับผมนะครับ
และอย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งนะครับ
ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับผม
ใครไม่ยิ้มดูคลิปนี้ใครไม่ยิ้ม
พักควโตแล้วต่อในใจเลยด้วยไหม
อรหะโตสัมมาสัมพุทธศะไหม

พักนี้เขาเขียนทำป้ายหาเสียงเนี่ย
แล้วทำไมทำไมต้องมาสามสิบเมษา
วันอาทิตย์นี้เขาจะบวชค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยหนุ่มน้อยยิ้มหวานคือน้องกวางตุ้ง
เขาเนี่ยกำลังจะบวชสามสิบเมษานี้
แล้วแหมเชิญไปงานบวชไม่ธรรมดาเลย
โอ้โหป้ายหาเสียงเบอร์เรอก็ชวนให้ไปงานบวชนี่แหละค่ะ
แล้วเล่นแบบเล่นใหญ่จริงนะทำการ์ดเชิญทำใบปิว
ทำไวนิวแบบนี้แล้วมีการเดินด้วยนะนี่นี่นี่
เข้าไปที่ตลาดเหมือนเป็นผู้สมัครจริงคุณคิงคุณผู้ชม
ใครเห็นก็งงอะแล้วก็ถามว่าเฮ้ยพักนี้มันมีจริงด้วยเหรอ
สุดท้ายเขาต้องบอกว่าอ๋อผมจะบวชครับพักของผมคือพักควโต
เชิญไปงานบวช เชิญไปงานบวชถึงบอกไง
ที่ตลาดเนี่ยพ่อค้าแม่ค้ายิ้มกันใหญ่เลยบอกเอออันนี้ได้
ได้จริงค่ะ จากพระควโตไปแล้วค่ะคุณผู้ชม
ดูพักนี้หน่อยไหมพักก้าวไก่ มีด้วยเหรอ?
เคยได้ยินแต่ก้าวไกลใช่ป่ะ อันเนี้ยพรรคเนี้ยค่ะเขาอยู่ที่
ที่อยู่อยู่ที่สี่แยกไฟแดงที่สมุทรสงคราม นโยบายของเขาดูสิสิ
ปิด สวิตช์ สามหอ โหย อุ้ย พรรค ก้าวไก่เออสามอะไร หิวโหยหา ด้วยอะไร
ด้วยเหนียวไก่ไฟแดงอร่อยกินง่ายไม่เลอะมือ
มาละมาละคุณผู้ชมไม่ใช่งานบวชค่ะอันนี้แต่เป็นร้านขายข้าวเหนียวหมู
ข้าวเหนียวไก่อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงแล้วนี่ไงแหม่สีเนี่ยก็ได้นะ
สีก็ล้อเลียนกับพรรคการเมืองจริงนะแล้วผู้สมัครสอสอพรรคก้าวไกลเนี่ย
ยังต้องไปอุดหนุนนี่นี่แล้วถ่ายรูปมาโพสต์ลงในโซเชียลเนี่ย
บอกว่าเจอคู่แข่งแต่เช้าเลยมาแย่งทำเลทำมาหากินซะด้วย
เออเลยซัดไปเลยฮะมีเรื่องกันเหรอเปล่าซัดไปชุดหนึ่ง
อิ่มท้องเลยล่ะทีนี้แหมมันก็เป็นไอเดียของทางร้านนะ
ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่แบบใกล้จะเลือกตั้งแล้วทุกอย่างก็เกาะกระแสเลือกตั้ง
งานบวชเอ่ยร้านขายของแบบนี้เอ่ยแต่ที่สำคัญอย่าลืมนะ
สิบสี่พฤษภาคมนี้ไปใช้สิทธิ์พร้อมกันนะคะ โอ้โห ดีจังเลยนะฮะ
อ้าวคุณผู้ชมครับไทยรัฐโพลโค้งสุดท้ายครับ
เลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะเลือกใครเป็นนายก
คุณจะเลือกสอสอจากพรรคไหนอยากรู้จริง ๆ ครับ
เชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันตอบแบบสำรวจการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
เลือกตั้งที่จะถึงนี้คุณจะเลือกใครเป็นนายก
และจะลงคะแนนบัตรสองใบให้กับสสจากพรรคไหน
นี่เป็นการสำรวจคะแนนความนิยมของคนไทยที่มีต่อพักการเมือง
แล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับแน่นอนแหละเวลาเปลี่ยนความชอบ
รสนิยมก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ ดังนั้นครับ
เราจะขอสำรวจความเห็นและนำเสนอความเห็นของประชาชนคนไทย
ผ่านทุกช่องทางของไทยรัฐออนไลน์และไทยรัฐทีวีนะครับ
ไทยรัฐโพลในครั้งนี้เป็นการสำรวจโพลความเห็นครั้งสุดท้าย
ย้ำนะฮะคำถามหลักๆของเราคือคุณจะเลือกใครเป็นนายก
และจะเลือกสสเขตสสปาร์ตี้ลิสต์จากพรรคไหน
สำรวจความคิดเห็น ยี่สิบห้า เมษาจนถึง หนึ่ง พฤษภาคมนี้
มีเวลานะครับเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะ
จากนั้นไทยรัฐจะสรุปการสำรวจเผยแพร่ผ่านทุกช่องทางของสื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ป
ถามว่าอยากสำรวจอยากตอบทำยังไงสแกนหน้าจอเลยครับ

ข้อคุณเข้าไปตอบใช้เวลาแป๊บเดียวไม่เกินสองนาทีค่ะ
เสร็จเขาก็จะถามแหละว่าที่ผ่านมาคุณเลือกใครยังไงบ้าง

ไทยรัฐโพลเลือกตั้ง หกหก โค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้งในปีนี้นะครับ
ตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของไทยรัฐนะครับ